ในช่วงนี้โอ้โหข่าวหนักดุทั้งนั้นเลย
เริ่มข่าวแรกกันด้วยเรื่องของการรับจ้างไถนานะฮะ

คุณปกติเราจะได้ยินเวลาที่แบบตำรวจมาจับ
เพราะว่าคุณปรับแต่งถ้อยเสียรถเสียงดังถูกไหม
แต่ว่าคราวนี้คนที่เขาเดือดร้อน
เขาเอาคลิปมาโพสต์แล้วเขาบอกว่า
รับจ้างทำนามาตั้งหลายปี
คราวนี้มาโดนตำรวจจะจับข้อหาอะไร

เหรอฮะรถไถนาแต่งท่ออย่างนี้เหรอ?

หนุ่มที่เขาไปรับจ้างทำนาเนี่ยนะเขาก็โพสต์ภาพตอนที่ยืนคุยกับตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นมีรถไถนาสามคันเนี่ยจอดอยู่ในแปลงนาแล้วก็เขียนข้อความว่าทำนามา ห้าถึงหก ปี
แจ้งตำรวจทำนาเสียงดัง
คุณผู้ชมอยากลองฟังเสียงสักนิดหน่อยได้ไหม

เสียงรถไถนามันดังขนาดไหนอะ

ว่าเขารับจ้างจากเจ้าของนาตรงนี้ให้มาไถนาแปลงนี้แถวรัฐกระบังค่ะ
พอโพสต์นี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็น
คือบางส่วนเขาก็ตำหนิคนที่ไปแจ้งความ
บอกว่าโอ้โหนี่ไถนาไม่กี่วันเดี๋ยวก็หวานข้าวแล้ว

ทำไมถึงขั้นต้องแจ้งความเลยเหรอ
แล้วก็เสียงไอ้รถไถนาแบบนี้มันก็ดังอยู่แล้ว
คันมันก็เก่าใช้งานมาหนักหน่วง
ก็เห็นใจชาวนาเขาเถอะอะไรอย่างนี้นะฮะ

อุ๊ยรถของคนที่มารับจ้างทำนา
เนี่ยท่อไอเสียมันไม่เหมือนรถทั่วไปนะ
มันจะปรับแต่งท่อมาหรือเปล่าเสียงก็เลยดัง

เออเนี่ยความคิดเห็นมันแตกเป็นสองฝ่าย
ทีนี้เรื่องนี้สรุปคือยังไง
เจ้าของโพสต์ก็คือผู้ชายที่ไปรับจ้างไถนาเนี่ยนะ

ว่าสาเหตุนี้มาจากเจ้าของนากับเพื่อนบ้าน

อ๋อ คือเขาไม่ถูกใจกันมานานแล้ว
เขาไม่ถูกใจกันแต่ทีนี้ความซวยคืออะไร
ผู้ชายคนนี้เขามารับจ้างเจ้าของนาไถนา
ก็เลยกลายมาเป็นมามีเรื่องกันอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้ค่ะมารู้ทีหลังว่าเจ้าของนาเนี่ยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

ไกล่เกลี่ยกับเพื่อนบ้านที่เขามีปัญหาเดิมกันมาอยู่ก่อนแล้ว
แล้วทีนี้ตำรวจก็มาถามเรื่องเกี่ยวกับที่ไถนา

มาถามผมนะว่าแต่งรถไถนาซิ่งหรือเปล่า
ผมไม่ได้แต่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เดิมเลยครับคุณตำรวจ

ผมก็ซวยผมมารับจ้างไถนาแค่นั้นเอง